ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนผมครับหลังจากจบเกมที่ทีมชาติไทยแข่งกับอินเดียแล้ว
นอนไม่หลับครับต้องหาอะไรดูนะครับหาอะไรอ่านในโซเชียลมีเดีย
และจริงแล้วทุกคนก็คาดหวังนะครับว่าจะต้องมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเช้าหรือช้าสุดก็คือเย็นวันนี้
และสุดท้ายครับข่าวนั้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศปลดมิรวรรณรายวัช
ออกจากตำแหน่งผู้ฝึกสอนครับ
ก็เป็นแถลงการออกมานะครับโดยพลตำรวจเอก
ดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ
บอกว่าได้ยุติสัญญาการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยของมิรวานรายวัช
พร้อมกับสตาร์ฟโค้ชบางส่วนนะครับ
แล้วก็แต่งตั้งให้โคชโตยศิริษักยอดญาติไทยรักษาการ
โดยมีโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วยนะครับ
นี่คือสองอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่ถูกแต่งตั้งเข้าไปอยู่ในสตาฟ
ชุดของมิรวรรณรายวัชอยู่แล้วครับ

ซึ่งให้เหตุผลว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยที่สมาคม
และทุกคนที่สนับสนุนทีมชาติไทยต้องการจึงไม่อาจนิ่งเฉยกับปัญหานี้ได้ครับ
คราวนี้ย้อนไปดูเกมกันหน่อยครับเหตุผลที่หลายคนอาจจะดูแล้วไม่ทราบ
หรือว่าไม่ชัดเจนนะครับเราก็ดูจากไฮไลท์ไปเลยแล้วกันครับ
รอบสุดท้ายครับทีมไทยกลับไปเล่นอีกครั้งในรอบสิบสองปีเจอกับ
อินเดียซึ่งเป็นเกมที่เราคาดหมายว่าต้องสามคะแนนให้ได้นะครับเพื่อที่จะมี
ลุ้นในการเข้ารอบ ตัดกันเลยครับ แล้วก็มาเสียจุดโทษครับจังหวะ
เนี่ยบอลไปโดนมือของธีรทรครับชัดชัยเซฟครับ เป็นบอลทูแฮนด์ที่
ธีรทรก็ไม่ตั้งใจแต่ว่าพอเป็นแบบนี้ถือว่าตัดโอกาสในการได้ประตูของคู่แข่งครับ
ผู้สินไม่มีทางเลือกเป่าให้จุดโทษครับ

สิริวเชตรียิงลูกนี้ไม่พลาด
ดาวยิงอันดับหนึ่งของอินเดีย

ทุกคนก็เริ่มมีความมั่นใจยิ่งขึ้นแล้วก็เล่นดีนะครับ

แต่ว่าตัดกลับมาครับ เริ่มไม่ถึงนาทีโดนเลยครับ
เราเสียบอลแล้วเขาสวนทางธีรทรที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ลงไม่ทันครับ และหลังจากนั้นจังหวะแก้ไข
ทุกครั้งที่เราพลาดเสียประตูหมดครับ ต้องยอมรับว่าอินเดียเขาฉกฉวยโอกาสตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม
หนีเป็น สามหนึ่ง จากอานิรุธทาปา
บอกได้เลยครับว่าแบบนี้ไม่ธรรมดาครับบาเรนกับ ยู เอ อี ประมาทก็โดนอินเดียได้ครับ
บอลเปิดของเราโหม่งไม่ขาดนะครับเฉลิมพงศ์ แล้วจังหวะแบบนี้เขาก็ทำได้ครับ โอ้โหลูกนี้เจเจตัวสำรองครับ
เพิ่งจะลงมายิงประตูให้อินเดียฝังไทยเลยครับ สี่ต่อหนึ่ง
หลังจากผ่านเกมแรกส่วนอินเดียเนี่ยขึ้นไปเป็นทีมนำ
โอ้โหแล้วยิงทีมไทยไป สี่หนึ่ง บวกอยู่สามประตูนะครับ
คือถ้าเข้าด้วยสามแต้มสมมติว่าแพ้อีกสองเกมเนี่ยยังลุ้นอันดับสามให้ดีที่สุดได้ด้วยนะครับ
ส่วนควันหลงหลังเกมครับแฟนๆในโซเชียลมีเดียของเราครับ
วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนครับธรรมดาตอนอาเซียนคัพเนี่ยก็คุกกลุ่นอยู่แล้ว
แท็กติกของมิรวรรณรายวัชถูกนำมาพูดถึงเลยครับ
เพราะว่ามันก็มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันนะครับคือการจับผู้เล่นของทีมไทยที่ไม่ถนัด
หรือว่าอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับตำแหน่งนั้นลงไปเล่น
แต่ว่าที่จุดที่น่าสังเกตที่สุดนะครับก็คือการจับศรีโรจน์ฉัตรทองนะครับ
เปลี่ยนตัวกับชนะทิพย์สงกระสินตรงนั้นพอเข้าใจได้
นึกว่าจะออกไปเล่นกองหน้าแต่ตามข่าวที่เขาให้สัมภาษณ์เขาจะจับสีโรจน์ไปเล่นกองหลังหรือกองกลางตัวรับซึ่งเขาทำจริงๆครับจับไปเล่นกองกลาง
กนำอยู่ครับ นั่นก็เลยเป็นปัญหาว่าเอากองกลางตัวรับลงไปรับทำไมนะครับทั้งที่ทีมต้องการประตูที่จะตีตื้นแล้วไล่ขึ้นมาเพื่อมีโอกาสในการเสมอได้ครับ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะครับและอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าการเปลี่ยนชนาธิปออกชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของไทยนะขณะนี้
แล้วก็เจลีกของญี่ปุ่นให้การยอมรับแต่คุณเปลี่ยนตัวออก
ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ชี้เป็นชี้ตายได้ในบางจังหวะเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ
ส่วนการไลฟ์ที่มีความสนใจที่ต้องขึ้นภาพแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานผมดูอยู่นะครับ
ผมดูจนจบไลฟ์เลยครับผมดูตั้งแต่แปดร้อยคนครับ
ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าปัญหามันคือว่าหลังจากนั้นครับ
มันเริ่มมีคนเข้าไปดูเรื่อยสุดท้ายเนี่ยจบที่ประมาณเกือบสามแสนคนครับ
อยู่ในไลฟ์นี้แล้วก็พูดคุยนะครับถึงการวิจารณ์การทำงานของมิรวรรณรายวัช
ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์นั้นก็มีการโพสต์ให้กำลังใจทีมชาติไทย
จากที่ตัวเองนั้นหลุดจากทีมชาติชุดนี้ด้วยอาการบาดเจ็บ
ไลฟ์นี้ล่าสุดถูกลบไปแล้วนะครับ
ถูกลบไปแล้วก็ถือว่าเป็นไลฟ์ที่เป็นปรากฏการณ์
ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่นักเตะนะครับ
ถือว่าเป็นการหยาบแต่อย่างใด
วิจารณ์ตามผลงานจริงเมื่อวานผมดูแล้ว

มีการเข้าไปพูดคุยแสดงความคิดเห็น
ตำนานทีมชาติหลายคนก็อยู่ในไลฟ์นี้ด้วยครับ
ก็เน้นย้ำนะครับอีกสองนัดยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะวิภาควิจารณ์อย่างเดียวแต่ว่าทีมชาติไทยนั้น
ต้องการกำลังใจในการเจอกับบาเรนครับ
มกราคมเวลาหกโมงเย็นแล้วก็สิบสี่มกราคมในเวลาห้าทุ่มนะครับ
ในทางทฤษฎียังเป็นไปได้ปฏิบัติก็มีความเป็นไปได้
ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะลุ้นในการเข้ารอบถ้า
เตะไทยนั้นได้กำลังใจที่ดีจากแฟนบอลทุกคนครับ